คุณผู้ชมครับที่จังหวัดพยาวครับมีวัยรุ่นสองอำเภอนัดเคลียร์ใจกัน

แต่เคลียร์กันไม่ลงตัวนะฮะมีฝั่งหนึ่งเปิดฉากใช้ปืนยิงคมขู่
แล้วบังเอิญว่าจังหวะที่วัยรุ่นสองกลุ่มเนี่ยเกือบร้อยคนกำลังนัดคุยนัดเคลียร์กันเนี่ย
มีตาหนูคนหนึ่งอายุประมาณ สิบห้า ไปแอบดูตรงกำแพงอะอยากรู้ไงว่าทำไมคนเยอะจังเลย
โดนลูกหลงฮะกระสุนเจาะเข้าที่ต้นขาครับ
น่ากลัวมากนะครับเหตุการณ์นี้ตำรวจสภเมืองพยาวไปตรวจสอบบ้านหลังนี้ครับ
อยู่ในพื้นที่ตัวเมืองจังหวัดพยาว
ผู้ชายอายุสิบห้าครับน้องคนนี้ฮะบาดเจ็บ
ถูกลุกหลงกระสุนยิงเจาะที่ต้นขาขวาด้านหลัง
เจ้าหน้าที่ช่วยกันปฐมพยาบาลเจาะเข้าไปตรงนั้นพอดีเลยฮะ
ก็เลยรีบนำตัวส่งรักษาต่อเลย
ตรวจสอบบริเวณโดยรอบมีลูกกระสุนหัวตะกรวดตกพื้นอยู่หนึ่งหัวครับ
ยายของคนเจ็บชื่อว่ายายสังวานบอกว่าสี่ทุ่มเมื่อคืนนี้
มีกลุ่มวัยรุ่นเขามารวมตัวกันเยอะมากเลย
อยู่หน้าบ้านหลานก็เลยไปแอบส่องดูข้างกำแพง
อยากรู้เขามาทำไมกันเกือบร้อยคน
รถมากันครึ่งร้อยเกือบห้าสิบคัน
สักพักได้ยินเสียงปืนดังขึ้นสองนัด
แล้วหลานร้องครับอ้าวเฮ้ยหลานเป็นอะไรเนี่ย
เพิ่งรู้หลานโดนยิงโดนลูกหลงครับ เลือดเต็มเลย

เวลาประมาณสี่ทุ่มครึ่งสิบสี่กรกฎาคม
นี่คือหลักฐานเด็ดสี่ทุ่มสี่สิบเอ็ดนาที
ถ้าดูเวลาจากวงจรปิดคุณเห็นคาราวานรถไหมฮะ
คุณผู้ชมมิ้นครับมากันไม่ขาดสายเลย

น่าจะเป็นช่วงจังหวะหลังจากที่มีการยิงเสร็จ
แล้วลูกหลงไปเจาะเข้าที่ต้นขาด้านหลัง
ของน้องผู้ชายอายุสิบห้าก็พากันหลบหนี
เขามารวมตัวกันที่ปั๊มแห่งหนึ่ง
ตำบลบ้านใหม่ในตัวเมืองพยาว

นับรถดูคร่าวมอเตอร์ไซค์ที่ขี่ตามมา
เป็นสายเป็นเส้นเมื่อกี้นี้เกือบเกือบห้าสิบคัน เกือบห้าสิบคัน กระบะอีกสองคัน
แล้วมีคนนั่งอยู่เต็มท้ายกระบะด้วยครับนี่กระบะมาแล้วเข้ามาที่ปั๊มเห็น
คนท้ายรถไหมฮะภาพอาจจะมืดหน่อยนะ แต่พอจังหวะที่ผ่านกล้องนี่เห็นไหม
แน่นเลยเนี่ย แหมเหมือนอัดแน่นจะไปเล่นสงกรานต์แต่นี่คือไม่ใช่นะฮะนัดมา
คุยมาเคลียร์กันแล้วทำให้มีคนเจ็บ นี่ขับดึกดึกระวังเจ้าหน้าที่เขาคิดว่า
คุณลักลอบขนแรงงานนะเนี่ย คนเยอะมากนี่ภาพอีกมุมหนึ่งนะครับ
วัยรุ่นกลุ่มนี้ขี่รถผ่านไปบริเวณสี่แยกบ้านตั้มครับในตำบลตั้มนี่คนละตำบลแล้วนะฮะ
ห่างจากปั๊มประมาณ สองถึงสาม กิโลเมตร ขี่ด้วยความเร็วคาดว่าเป็นจังหวะที่ขี่แยกย้ายกัน
หลบหนีแล้วเนี่ยฮะบางคนเลี้ยวขวาไปบ้างบางคนจอดชะลอดูก่อน นี่จังหวะนี้เห็นไหมฮะ
ผ่านไปปลื๊ดปลื๊ดเหล่านี้เป็นหลักฐานเด็ดหมดเลยนะ แนวทางการสืบสวนของตำรวจเนี่ย

ตรงกำแพงข้างบ้านละมั้งแล้วโดนลูกหลงไง
ตอนนี้ยังดีนะที่หมอผ่าตัดเอาหัวกระสุนออกได้แล้ว

เกิดเหตุนะครับระดมกำลังสายตรวจและชุดสืบครับตามตัวแก๊งวัยรุ่นทั้งสองกลุ่มอย่างที่บอกนะฮะเด็กมัธยมจากอำเภอแม่ใจและอีกฝั่งหนึ่งคือเด็กแว้นจากตัวเมือง ก็ได้กล้องหลักฐานวงจรปิดต่างๆมาและเส้นทางบางส่วนและคาดว่าอีกไม่นานน่าจะได้ตัว